กิจกรรมดีที่วันนี้มาฝากเช่นเคยกับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดนะคะ
วันนี้จะพาไปคึกคักกันที่สวนคึกคัก

คือเขาจะตั้งใจจะเพิ่มมูลค่าของผักเอยผลไม้หลังจากหลังบ้านของเขาอะนะ
แล้วก็เป็นสินค้าอาหารพื้นเมืองจากชุมชนตำบลคึกคักพังงาที่อร่อย
แล้วให้คนอื่นได้รู้จักแล้วได้ทานกันด้วยนะคะ
และทีเด็ดของเขาคือน้ำพริกข้าวยำ

ไม่เคยทานเราเคยทานข้าวยำอะเคย
แต่อันนี้เป็นน้ำพริกข้าวยำเป็นสูตรพังงา

แล้วก็เอาน้ำพริกข้าวยำมาใส่แล้วก็คลุกแล้วทานกับผักเลย
คล้ายกับคือปกติข้าวยำก็ใส่น้ำบูดูไงอันนี้ก็น่าจะเป็นน้ำพริกที่ผสมน้ำบูดูเนี่ย
ทานกับผักเห็นไหมเป็นข้าวยำเลยอะง่ายมาก
น่ากินอะ น่ากินเหมือนกันเนาะใช่ไหมคะ
คือในน้ำพริกเนี่ยเขาจะทำมาจากมะพร้าวคั่วกุ้งแห้งปลาป่นสมุนไพรต่างแล้วไปผัดสุก
แล้วก็จะหอมสมุนไพรถึงเครื่องแบบปักใต้แท้
อ้าวสนใจสนใจ ถ่ายรูปไปเลยนะ ใครสนใจ ถ่ายรูปเก็บไว้นะคะหนึ่ง สอง สามแชะ
หรือจะให้เราเนี่ยช่วยโปรโมทร้านก็ตามกติกาที่ขึ้นให้นี่นะครับย้ำอีกครั้งนะแฟนเพจไทยรัฐทีวีนะครับ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวพวกเราจะช่วยโปรโมทและรีวิวสินค้าให้กับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
แล้วเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันเนาะ